เอามาดูอีกหนึ่งเลื่อนที่บอกเลยว่าเมื่อวานนี้แผงลอตเตอรี่สะเทือนกันทั่วบ้านทั่วเมือง
บางคนบอกว่าเฮ้ยมันคือความหวังเล็กของฉัน

ตกลงแล้วว่าเลื่อนนะคะสำหรับการประกาศการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดนี้เก็บเอาไว้ไปลุ้นงวดหน้าก่อนแล้วกันนะคะ
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะต้องทำนะตอนนี้ต้องเลื่อนนะ
พอพูดถึงเรื่องลอตเตอรี่นึกถึงใครหน้าลอยมาคนแรกเลย
พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยต้องไปถามเขาหน่อยว่า
พี่พี่ดูข่าวยังรู้ใช่ไหม
เจอเขาไปไหว้สารหลักเมืองกรุงเทพมานะคะไม่รู้ไปขออะไรมาหรือเปล่า
หลังจากคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมติให้เลื่อนวันออกสลากในเดือนเมษายน
งวดเลยนะคุณไปเป็นเดือนพฤษภาคม
ซึ่งเจ้าพ่อมนศิษย์นะคะก็เพิ่งจะบอกใบ้เลขเด็ดให้กับเหล่า
แฟนคลับนักเสี่ยงโชคไปเมื่อวานหมาดเลยค่ะ
เจ้าตัวก็บอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ภาวนาว่าอย่าให้เลื่อนอ๋อดิฉันรู้แล้ว
ว่าไปทำไมไปภาวนาว่าขออย่าให้เลื่อน
เจ้าตัวก็บอกอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเข้าใจสถานการณ์แหละ
เลื่อนก็เลื่อนนะแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของคนไทยเหมือนกัน

ผมก็ภาวนาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าภาวนาว่าถูกหวยถูกลอตเตอรี่ไม่ใช่นะ
ภาวนาว่าเขาอย่าได้เลื่อนเขาอย่าได้ปิดกองสลากประมาณนั้น
แต่สรุปแล้วเลื่อนไปวันที่สองพฤษภาผมก็ช็อกอยู่เหมือนกัน
แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อยากจะให้ แฟนๆทุกคนนะครับ
ก็เป็นธรรมดานะครับ คนขายก็เห็นใจ คนซื้อก็เห็นใจ
มิฉะนั้นก็เลื่อนก็ดีแล้วล่ะนะครับ
แล้วไอ้เลขที่พี่เขาเพิ่งบอกผ่านเฟซบุ๊กจะเลื่อนไหมล่ะ
ไม่รู้อะเดี๋ยว ไปลุ้นกันต่อนะ
เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายจะทำแบบนี้ดีแล้วนะคะ